มาดูข่าวนี้เลยเมื่อวานเป็นข่าวใหญ่
สารเคมีโรงงานผลิตเส้นใยแล้วก็เม็ดพลาสติกรั่วไหล
ลงหนังสือพิมพ์เปล่า เป็นยังไง ใช่ลงหนังสือพิมพ์ขึ้นหน้าหนึ่งนี่ไง
เห็นไหมฟุ้งกระจายสามจังหวัดฉุนจมูกหนีสารพิษปิดโรงเรียนโกลาหล
คุณผู้ชมช่วงสายนี่โรงเรียนแถวนั้นนี่ประกาศปิดกันหมดเลย
เพราะว่ากลิ่นของสารเคมีมันรุนแรงจริง
จังหวัดนี่คือจริงเกิดที่นครปฐมถูกไหม เออใช่
กรุงเทพโดยรอบนะคะรอบนอกนนทบุรีได้รับผลกระทบ

ฟิตเลยเออเพราะว่าได้กลิ่นเอานี่เหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเช้าครับ
สารเคมีมันรั่วไหลจากโรงงานอินโดรามาโพลีเอสเตอร์อินดัสตรีจำกัด
อยู่ในพื้นที่ตะบนขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เป็นโรงงานผลิตเส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วก็เส้นใยประดิษฐ์ครับ
เมื่อสารเคมีรั่วไหลทำให้กลิ่นสารเคมีมันลอยฟุ้งไปไกล
อย่างที่น้ำแข็งบอกนะครับ จากนครชัยศรีไปสามพรานไปพุทธมณฑล
บางส่วนของกรุงเทพก็ได้กลิ่นบางส่วนของนนทบุรีก็ได้กลิ่นฮะ ครับ
ขณะที่โรงเรียนต่างต้องประกาศปิดการเรียนการสอน
เป็นเวลาหนึ่งวันนะครับเพื่อให้เด็กกลับบ้านไปดูแลตัวเองนะ
เนื่องจากมีอาการวิงเวียนศีรษะและคลื่นไส้
หลังจากน้องสูดดมกลิ่นสารเคมีเป็นเวลานาน
จากการตรวจสอบเพราะว่าสารเคมีที่รั่วไหล
เป็นสารในกลุ่มอโรเมติกเบนซินครับอันตราย
ถ้าเข้าสู่ร่างกายมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้เวียนศีรษะ
มีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจครับอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐม
ออกมาบอกเลยบอกว่าสาเหตุที่ทำให้สารเคมีรั่วไหลเนี่ย
มันมาจากน้ำมันในระบบทำความร้อน รั่วระเหย
ออกจาก ท่อทำความร้อนที่เชื่อมต่อกับหม้อบอยเลอร์
คือหม้อต้มอะนะ ทำให้เกิดแรงดันขึ้นสู่อากาศ
แล้วมันลอยไปแล้วลมไปทางไหนมันไปทางนั้นนะ
เป็นสารกลุ่มอโรเมติกเบนซินนะครับก็สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
ที่ใช้ผลิตเม็ดพลาสติกนะครับรั่วอยู่ประมาณสามสิบนาที
จนสามารถควบคุมเอาไว้ได้ และขณะนี้สั่งปิดโรงงาน
เป็นเวลาสามสิบวันให้โรงงานไปซ่อมบำรุงซะแล้วก็เมื่อซ่อมบำรุงเสร็จ
อุตสาหกรรมจังหวัดจะไปตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยก่อน
สำหรับคนที่สูดดมสารเคมีดังกล่าวนะครับทางศูนย์บริหารความปลอดภัย
อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำการมหาวิทยาลัยมหิดล
โพสต์ข้อความให้ความรู้บอกว่า เมื่อสูดดมสารเคมีอาจทำให้ปวดหัว
คลื่นไส้นะครับหรือหากสัมผัสผ่านผิวหนังและดวงตา
ระคายเคืองให้เคลื่อนย้ายผู้ที่สัมผัสไปอยู่ที่มีอากาศบริสุทธิ์
หรือควรพบแพทย์เลยนะส่วนคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงควร
หน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ สอดคล้องกับรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ออส
อาจารย์ออสอาจารย์ออสอาจารย์แล้วก็นักวิชาการสาขาเคมีอินซี
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แนะนำให้ประชาชนให้อยู่ไกลจากสารเคมี
แต่ถ้าทำไม่ได้ก็แนะนำเหมือนกันควรจะสวมหน้ากากอนามัย
อันนี้อาจารย์เพิ่มเติมให้นิดนึงที่สามารถใช้ป้องกันอันตรายจากกลิ่นสารเคมีได้ครับ
ร่วงไหม ไม่ได้ร่วงหรือว่าขึ้นแบบมีนัยสำคัญ อืม อ๋อโอเค